คุณผู้ชมมาดูคลิปนี้นิดนึงค่ะหลายคนที่เห็นคลิปนี้แล้วบอกว่าเออเนอะ
สงสัยคนเราเวลาเจออะไรที่มันตกใจมากมากอะ ครับ มันมีแรงเฉยเลย
เหมือนไฟไหม้ยกโอ่งหนักหรือแบบเล่นไพ่อยู่ตำรวจมากระโดดหนีอะไรอย่างนี้
อันนี้ไปเจอหมาไล่กัด วิ่งหนีแบบกระโดดข้ามรั้วได้เลยอะค่ะ อ่า
นี่ไง ผู้หญิงคนนี้ค่ะ โอ้โห

กระโดดแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่

ใช่ค่ะ สุนัขมันวิ่งไล่มาเห็นไหมคะ
สุนัขมันก็ยังเฝ้าอยู่นิดนึงด้วยนะคะ

หันไปมองนิดนึงเห็นไหม นี่นี่ นี่นี่ มันยัง นี่เขา อุตส่าห์กระโดดข้ามรั้วหนีขนาดนี้แล้ว

สุดท้ายนะคะเจ้าของโพสต์บอกว่า
น้องที่วิ่งหนีไม่ได้บาดเจ็บอะไร ครับ

มุมหนึ่งจะเห็นว่าวิ่งอย่างไวเลย

นี่ไงมันสุนัขมันหยุดมองไง
เฝ้าดูต่อนี่นะคะ

ตั้งแต่สมัยแข่งกีฬาสี
พี่อุ๋ยเคยไหมโดนสุนัขวิ่งไล่กัดแบบนี้

คือ พูดไปคุณผู้ชมจะว่ามิ้วเนี่ย
คือวิ่งจนหมดแรงพี่อุ๋ยจนสุดแรง

ยังอยู่ดีค่ะ